มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ครอบครัวตามหาผู้หญิงคนหนึ่งหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็น สิบสาม เมษายนนะครับ
ล่าสุด พบแล้ว แต่ว่าเธอกลายเป็นศพถูกฆ่าหมกอำพรางในรถกระบะ ค่ะ อืม
แล้วก็รู้ตัวแล้วว่าคนก่อเหตุคือใคร เป็นชายอายุเจ็ดสิบกว่าครับ
เขาบอกว่าผมต้องฆ่าเธอเพราะเธอมาหลอกให้ผมรัก

โอ้ เกือบแสน ผมจะขอเอาเงินคืนก็ไม่ให้
เมื่อวานนี้ครับตำรวจสพนากลางครับ
พบศพผู้หญิงนอนตายอยู่ในกระบะสีดำ

ในพื้นที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
สภาพก็เริ่มอืดแล้วอยู่บริเวณแคปหลัง
ใส่เสื้อสีชมพู สวมเพียงแค่กางเกงชั้นใน
แล้วก็ใบหน้ามีบาดแผลถูกทำร้ายทราบชื่อคือนางสาวกันนิกาอายุ สี่สิบห้า
แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่ครอบครัวเคยแจ้งตัวว่าหายออกไปจากบ้าน
ในพื้นที่อำเภอนากลางตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ
ครอบครัวสงสัยและพุ่งเป้าไปที่นายสังกาหรือนายกาอายุ เจ็ดสิบสาม
พอครอบครัวพุ่งเป้าสงสัยไปที่คนนี้ก็เลยไปเชิญตัวนายสังกามาสอบปากคำครับ
นายสังกาสารภาพใช่ ผมเป็นคนลงมือฆ่าเอง
ผมรู้จักกับคนตายมาประมาณสองปีแล้ว
เริ่มแรกเนี่ยคนตายเขามาตีสนิทกับผม แล้วก็มาขอยืมเงิน
อ้างว่าเอาไปใช้จ่ายประกันตัวให้ญาติ หลังๆเนี่ยพอรู้จักกันก็เริ่มรักแล้วก็แอบคบหากัน
จากนั้นเขาก็มายืมเงินผมอีกนะยืมไปเรื่อยหลายครั้งรวมกันแล้ว
ไป แปดหมื่นห้าพัน นะครับช่วงเวลาที่รู้จักกันประมาณสองปี
วันที่เกิดเรื่องเนี่ย ผมโทรไปหาผู้ตายเพื่อขอเงินคืน โทรไปทวงเงินครับ
ผู้ตายนัดให้ปั่นจักรยานไปหาที่เถียงนา จุดนัดพบคือเถียงนา นัดหมายกันช่วงเย็นวันที่ สิบสาม เมษายน
พอผู้ตายขับกระบะมาถึง ตัวของนายสังกาก็เลยเอาจักรยานขึ้นซ้อนไว้ที่หลังกระบะ
ใส่ท้ายรถไว้ และผู้ตายก็ขับรถไปจอดที่ไร่อ้อย นั่นนะฮะจากที่เถียงนาจุดนัดพบไปที่ไร่อ้อยต่อ
จากนั้นผมก็ลงมือฆ่าผู้ตายพอฆ่าเสร็จ ก็ทิ้งศพในกระบะ แล้วผมก็เอาจักรยานลง ปั่นกลับบ้านแล้วก็มาถูกจับได้
ตำรวจคุมตัวนายสังกาครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดแรกก็คือเถียงนาจุดนัดพบที่เขานัดหมายกันมาเจอ
จุดที่สองคือจุดที่เป็นไร่อ้อยฮะที่ไปเจอรถกระบะแล้วก็เจอศพอยู่ในนั้น
จุดที่สามก็คือบ้านนายสังกาเพราะว่าปั่นจักรยานกลับมาบ้าน จนกระทั่งถูกจับกุม
ตลอดระยะเวลาการทำแผนครับนายสังกาก็มีสีหน้าสีตาเรียบเฉย ถามอะไรก็ตอบนะแต่ไม่ได้มีท่าทีสลดหรือว่าสะทกสะท้านแต่อย่างใด อื
ลูกสาวนายสังกาบอกว่าพ่อเล่าให้ฟังหลังจากถูกจับบอกว่าคือผู้ตายเขามายืมเงินไปเยอะมาก
แล้วเพื่อนบ้านเองก็ให้การเหมือนกันครับบอกว่าเห็นผู้ตายแล้วก็ตัวนายสังกาเนี่ย ก็รู้จักกันมานานแล้วนี่นะฮะ
นอกจากนี้ผู้ตาย ก็แวะมายืมเงินขอเงินอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายมาเกิดเหตุสลดขึ้น